พระพุทธรูปเก่าแก่โบราณกว่าแปดร้อยปีสี่องค์

ไม่รู้ใครใจบาปดูสิคะไปทุบทำลาย

เนี่ยคุณผู้ชมพระพุทธรูปโบราณอยู่ที่วัดเขาลำปำนครศรีธรรมราชนะคะ

ชาวบ้านบอกเห็นแล้วสะเทือนใจมากนะคะ
เออตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว สิบห้า กรกฎาคมจนถึงตอนนี้
ยังจับคนร้ายไม่ได้

ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยคุณสิทธิชัยเล่าบอกว่า
คนร้ายเนี่ยไม่ทราบจำนวนจริงนะคะ

พระพุทธรูปโบราณกว่า แปดร้อย ปีพังเสียหายทั้งหมดเนี่ยสี่องค์
ข้าวของในวัดเนี่ยเกลื่อนกระจัดกระจายเลยนะคะ
ไปตรวจสอบพบว่าพระพุทธรูปทั้งสี่องค์เนี่ยถูกทำลายเสียหายหลายส่วน
เสียนใบหูปากนิ้วนิ้วมือนิ้วเท้า
คนร้ายหักเป็นท่อนเลยแล้วก็วางเกลื่อนไปทั่วเลยนะคะ
ทำทำไมอะ วัดเขาลำปำที่จะอวดนครศรีธรรมราช
คนร้ายมันยังไม่หนำใจนะคุณผู้ชม
มันเอาผ้าอัศนะสำหรับรองนั่งของพระสงฆ์ไปเผาไฟด้วย

ส่วนทงชาติไทยที่ติดตั้งอยู่บนเขาก็ถูกทำลายเสียหายเช่นเดียวกัน
สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยให้กับคนในพื้นที่นะคะ
หลังจากที่ตำรวจในพื้นที่เนี่ยทราบข่าวก็คือตำรวจชะอวดเนี่ยนะคะ
ทราบข่าวก็รีบติดตามรีบมาตรวจสอบโดยละเอียด
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายนะ

คือชาวพุทธเนี่ยที่ชะอวดเนี่ยเขาชอบไปที่วัดแห่งนี้
ไปทำบุญไปนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบ
แล้วต้องมาเห็นภาพแบบนี้โอ้โหช้ำใจเลยเนอะ